ไหนก็มาเรื่องความเชื่อก็ต่ออีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกัน
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการปัดป้องสิ่งไม่ดี
อย่างโควิดเอ่ยนะอย่างพูดผีปีศาจเอ่ย
ชาวบ้านที่ขอนแก่นเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็มีความเชื่อนะว่า
ถ้าเอากะเพรามาแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ย
จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้เหมือนกันค่ะ

นี่คุณผู้ชมสังเกตรั้วบ้านแต่ละหลัง
ที่เห็นเหมือนกิ่งอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย
นาขาดแต่หมูอย่างเดียวทำกะเพราหมูสับได้แล้ว
โอ้โหขอไข่ดาวด้วยนะ
อันนั้นแบบพิเศษค่ะตอนนี้เรายังไม่ค่อยพิเศษเท่าไห
เป็นความเชื่อของชาวบ้านดอนสวรรค์ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
แขวนเอาไว้หน้าประตูบ้านเอ่ยแขวนเอาไว้ที่รั้วบ้านเอ่ย
เขาว่าถ้าแขวนต้นกระเพราเอาไว้แล้วเนี่ย
จะสามารถปัดเป่าโรคภัยต่างออกไปได้
ส่วนขั้นตอนการทำไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากเลยจ้า ค่ะ
บ้านใครปลูกกะเพราอยู่แล้วเนี่ยก็เดินไปที่สวน

ถูกต้องแล้วเพราะต้องเอารากมาด้วยนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาแขวนลักษณะการแขวนเนี่ยก็คือเอารากชี้ฟ้า
เอายอดมันทิ้มลงดินแล้วก็แขวนเอาไว้ตั้งแต่มันสดจนมันเหี่ยวแห้งไปเองอย่างนั้นนะคะ มันมาด้วยนะคะ
ต้องเอามาให้หมดเลยคุณผู้ชม เราก็ต้องไปถามพ่อบ้านพ่อเมืองเขา
ก็คือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามท่านรองอบตสุรสิทธิ์หนันเรืองนี่แหละ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อที่ก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายหรือเดือดร้อนอะนะ
ทำแล้วสบายใจก็ทำกันไปถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดีแล้วกัน
แต่คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาจะแขวนกระเพราแล้วเขาก็ประมาทไม่ใช่นะ
ที่นี่ทุกคนเขาก็ดูแลตัวเองอย่างดีเห็นไหมใส่หน้ากากอนามัยพยายามอยู่ห่างกันเมตรสองเมตร
แล้วก็มีการดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างดีกินร้อนใช้ช้อนตัวเองนะคะ
วิธีการนี้แหละทำให้เราห่างไกลจากโควิดได้แน่
ส่วนเรื่องการแขวนกะเพราก็เอาไว้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ก็หวังนะว่าวันหนึ่งนะยังไงซะในเร็ววันนี้ด้วยซ้ำ
ขอให้เป็นแบบนั้นก็คือโรคโควิดสิบเก้าหายไปสักที